คืน
หน้าบ้านหน้าบ้านเขาคือมันจะมีป้ายอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็แล้วก็จะมีแบบสลิงสองเส้นกั้นอยู่พร้อมกับล็อกกุญแจอย่างแน่นหนา
แล้วหนูก็เห็นแบบว่าเหมือนกับว่าอ่าเป็นคำพิพากษาแต่คือไม่ได้อ่านเพราะมันเยอะมาก
คือไม่ได้สนใจก็เลยคิดว่ามันมันน่าจะจอดได้แล้วเราก็กะว่าเราจอดแป๊บเดียว
คือบ้านเขา คือรูปเขาเป็นประมาณนี้ค่ะว่าบ้านเขาแบบ มีอย่างนี้หมดเลยอะ อ่าฮะ รูปประมาณ
ก็เลยทำให้เราเข้าใจอย่างนั้น เราก็เลยกะว่าเราเราเราก็จะจอดแป๊บนึง
ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องขึ้น แล้วก็เดินออกไปไปซื้อของ ไม่เกินสิบนาที
ทุกคนยืนดูอยู่เรากดแต่เป็นชั่วโมงอะ ถามว่าเราจะต้องทำอย่างไรแล้วเราผิดไหม
ในพื้นที่เพื่ออยู่อาศัยนี่ผิดไหมเขาออกมาแล้วเขา บอกว่าเขายังซื้อเขาได้ยินเสียงแตรแล้ว
เขายังซื้อของไม่เสร็จ เมื่อออกมาแล้วเอาของใส่รถแล้วก็ยังเดินไปมาดิฉันกดแตร
กดแตรตลอดยังออกจากบ้านไม่ได้เลย เป็นชั่วโมงค่ะ ไม่ใช่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น
มีการกดแตรบอกก่อน สาธารณชนได้เห็นเลยว่าเขาออกจากบ้านไม่ได้เขาจึงต้องทำในสิ่ง เหล่านี้ นานมากเลย ค่ะ